สนับสนุนโดย
เชลริมูล่า อาร์ สี่ เอ็กซ์ ขับ
เคลื่อนฮีโร่สู่ทุกจุดหมาย

สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ สวัสดีครับ
เกาะติดทั่วไทยนะครับติดตามในต
ตลอดข่าว แม่วันนี้มาคึกคักแต่มีสัก สุดสัปดาห์
ตะกักเล็กน้อย แบบชักกระตุกชักกระตุก เราเพิ่ม
จังหวะไงใช้เพลงที่เป็นเพลงที่ใช้ในทุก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
เหรอมันจะอย่างนี้เหรอ มันก็เลยจะมีตะกุกตะกักนิดหน่อย ไม่มันเป็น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
เหรอทำได้ไหม อะไรเข้าตาก็ไม่รู้เนี่ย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

ถูกต้องเจอเจอกันแบบนี้พร้อมกับเรื่องราวสนุก
นะคะวันนี้เราขนมาเสิร์ฟคุณผู้ชมมากมายเลยแหม

เดี๋ยวช่วยปาด

พอแล้วเอามาเจอกับเราแบบนี้สนุกสนานกันคุยถึงเรื่องของประเด็นไลน์กันหน่อย
เมื่อกี้น้องใบตองก็เกิดแล้วว่าใครเป็นยังไงบ้าง
ดวงดีดวงเฮงยังไงก็ส่งกันมาบ้างใครผิดหวังยังไงก็ส่งกันมาบอกกันได้เช่นเดียวกัน
แต่ว่าวันนี้อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกันหน่อยว่า
เย็นนี้กินอะไรดีแนะนำร้านกินอร่อยเย็นนี้กันหน่อยนะจ๊ะ
เพราะว่าดูอยู่แล้วอยู่ใกล้บ้านหรือว่าอยากจะไปร้านนี้โอเด็ดดีดังไปกัน

ลองคิดกันมานะครับว่าจะทานอะไรกันแล้วก็แนะนำเรามาด้วย

ใช่ถูกต้องแล้วข่าวแรกวันนี้มาเอาใจสายตัวเลขกันเลย
ชั่วโมงคณิตศาสตร์เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อวานนี้นะคะ
แต่ว่าวันนี้เรารวบรวมเราประมวลความสนุกสนานจากการเรียนคณิตศาสตร์
เป็นสูตรคำนวณที่มีศิลปะมีความอ่อนช้อยมาก

ใช่แต่อ่อนช้อยกว่าดิฉันอีกสนุกสนานมากเลย
กับช่วงของตลอดข่าวขำค่ะ
ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า
งานนี้เนี่ยบอกเลยว่าสายตัวเลขห้ามพลาด
จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ไปกันที่จังหวัดอุดรธานีครับ
ที่นี่เนี่ยมีการรำบวงสวงจากนาคน้อยเจ้าดัง
ยิ่งช่วงเวลาที่ใกล้จะมีการลุ้นโชคเนี่ย
ก็จะมีแฟนคลับจากทั่วสารทิศเมืองไทย
มารอกันให้เพียบเลยล่ะครับ
มารอทำไมนะเหรอก็เพราะนาคน้อย
เขามีทีเด็ดยังไงล่ะครับ

ขึ้นชื่อว่านาคน้อยรำกันทุกครั้งครั้งกันทุกงาน
ใครก็รอชมความอ่อนช้อย
มองไม่ทันขอดูอีกทีได้ไหม
เมื่อความอ่อนช้อยมาเยือนเนี่ยครับ
ประชาชนแห่งวงการสายตัวเลขเฉพาะกิจ
ก็ยกมือถือขึ้นมาเก็บภาพกันให้พลึบพรับแบบนี้แหละครับ
หนึ่งเครื่องสองเครื่องสามเครื่อง

นอกจากนาคน้อยแล้วที่โคราชเขาก็มีย่ามาริสานาคาราช
ร่างทรงจากคำชโนธที่ไปที่ไหนเนี่ย
ก็มีคณะผู้มีจิตศรัทธาตามกันมายาวเป็นขบวนรถไฟ
โดยเฉพาะคุณป้าท่านนี้เนี่ยจับตาดูเขาให้

ที่ทำมือตามขนาดนี้เนี่ยกลัวลืมใช่ไหมล่ะครับป้าครับ
อกจากนี้ก็ยังมีสาวกคนอื่นที่ไม่รอช้า
หยิบมือถือขึ้นมาไลฟ์กันสดกันแบบนี้ล่ะครับ
มาดูสายอุปกรณ์กันดีกว่าครับเด็ดกว่าเยอะ
ที่นี่เลยโคราชวัดป่าบ้านดอนหันกุจอกที่
นี่เนี่ยเขามีอุปกรณ์ทางคณิตศาสตร์
ขนาดที่เซอร์ไอแซคนิวตันยังต้องยอมแพ้
ขนาดไหนไปดูกันครับ

ต้องหมุนกันให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย
ดูสิครับอุปกรณ์แน่นขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่าเลขรอบฐานจะแม่นขนาดไหน

เจอกับพญาบัฟฟาโล พญาควายนี่แหละครับ

และเดี๋ยวจะพาไปดูวัดค่ะ

หลังคาเป็นสีทงชาติไทย
แปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร
สวยงามขนาดไหนเดี๋ยวต้องมาดูกัน

เดี๋ยวจะไปดูโชว์สุดเจ๋งกับเด็กวัยจิ๋ว
ที่จะมาโชว์ลีลาตีกลองขั้นเทพ
จิ๋วแต่แจ๋วครับห้ามพลาดเลยนะ
ยังไม่หมดค่ะจะพาไปดูสารสุดแปลกด้วย
กับเรื่องราวความเชื่อสุดปัง
มีสารอะไรบ้างขอพรเรื่องอะไรบ้างนั้น
ห้ามพลาดเดี๋ยวติดตามสักครู่ค่ะ
ตลอดข่าว